คือเรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นตกใจนะคะ
เพราะว่าฝรั่งเศสเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยว
สถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นเมืองเก่าที่องค์กรยูเนสโกเนี่ย
ระบุให้เป็นมรดกโลกด้วยนะคะ
และที่สำคัญก็คือมีคนไทยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ
รัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสเปิดเผยค่ะว่า
ตอนนี้ตำรวจกองกำลังความมั่นคงกว่าเจ็ดร้อยคน
ร่วมกับหน่วยปราบปรามการก่อการร้ายของฝรั่งเศส
ได้ออกไล่ล่านายเชริฟแชร์แคทวัย ยี่สิบเก้า ปี
มือปืนที่ก่อเหตุกราดยิงบริเวณจตุรัส

เมื่อคืนวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นแล้ว

ก็มีการรายงานสองคนบ้างสามคนบ้าง
แต่ถ้าจะเอาแบบละเอียดละเอียดเลยเนี่ยนะคุณผู้ชม
มีสองคนที่เสียชีวิตแบบหมดลมหายใจไปแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะอยู่ในสภาพสมองตาย
คืออาการสาหัสมากต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและแพทย์ระบุว่าไม่น่าจะรอด
คือตอนนี้อยู่ในสภาพสมองตายแล้ว
เพียงแต่ว่ายังใช้เครื่องช่วยหายใจให้ร่างกายมันยังมีออกซิเจนเข้าไปไหลเลี้ยงอยู่
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกประมาณสิบสามรายด้วยกันนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานบอกว่ามือปืนคนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างหลบหนีค่ะ
โดยมีประวัติอาทยากรรม แล้วก็มี ประเด็นเรื่องของการเฝ้าระวังการก่อการร้ายด้วย
ผู้ชายคนนี้มีประวัติอาทยากรรม ยี่สิบเจ็ด คดีในฝรั่งเศส เยอรมนี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์
ส่วนใหญ่เป็นคดีปล้นชิงทรัพย์แล้วก็ใช้ความรุนแรงค่ะ
ตำรวจยังมีเบาะแสด้วยนะคะว่าระหว่างถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำข้อหาปล้นชิงทรัพย์เนี่ย
นายเชแคทได้เคยไปเข้าร่วมติดตามกลุ่มมุสลิมแนวคิดสุดโต่งด้วย
ขณะเดียวกันสำนักงานตำรวจฝรั่งเศสก็ประกาศขอความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายในการจับตัวนายเชแคท
นอกจากนี้ยังมีการประสานความร่วมมือกับทหารและตำรวจตระเวนชายแดนเยอรมนีให้ช่วยตามหาผู้ต้องสงสัยรายนี้
ที่อาจจะหลบออกไปทางพรมแดนฝั่งตะวันออกที่ติดกับเยอรมนีก็ได้
โดยประชาชนชาวเมืองสตราสบูร์กจำนวนมากก็ได้ไปร่วมจุดเทียนแล้วก็วางดอกไม้ที่บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่เหยื่อเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทั่วเมืองค่ะ
ส่วนญาติของคนไทยที่ไปเสียชีวิตที่ฝรั่งเศสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็บอกว่าตอนนี้กำลังรอประสานสถานทูตเพื่อนำศพกลับมาที่ประเทศไทยอยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่โรงงานผลิตขนมจีนแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเพียวอยู่ท้ายซอยเจ้าแม่กวนอิมหมู่สามตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราของนายอนุพงศ์สืบสมานอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงที่ตลาดคริสต์มาสในเมืองสตราบูร์กของฝรั่งเศส

แต่ก็จะไปดูกิจการที่โรงงานบ่อยเหมือนกันแบบไปๆมาๆนะครับ และก่อนเดินทางไปต่างประเทศคืนวันอาทิตย์เนี่ยทั้งสองคนยังพาครอบครัวไปงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง มารู้ว่านายอนุพงษ์เสียชีวิตก็คือมาดูข่าวช่วงเช้าเมื่อวานก่อนจากสื่อแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ชายแจ้งมาทางไลน์อีกทางหนึ่งด้วยครับส่วนศพตอนนี้ก็มีการติดต่อ
อยู่ที่นั่นกันหมดเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าศพนั้นจะถูกส่งกลับมาเมื่อไหร่วันไหน ซึ่งก่อนที่นายอนุพงษ์และภรรยา จะเสียชีวิตนั้นก็ตั้งใจจะเดินทางไปปารีสนะฮะแต่พอมีข่าวว่ามีเหตุประท้วงรุนแรงขึ้นก็เปลี่ยนเมืองแต่ก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะครับทางด้านของนายฉัตรธีรพลนั้นยังบอกอีกว่า
ทั้งสองคนนั้นเดินทางไปต่างประเทศกันบ่อยๆนะแต่ว่าจะไปไหนกันนั้นก็แล้วแต่โดยจะไปซื้อของมาขายแล้วก็ถือโอกาสไปพักผ่อน